ที่ราชบุรีค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็ล้อมวงกินข้าวดื่มเบียร์กันอยู่นะคะ
ปรากฏว่ามีอยู่สองคนเขาบอกว่าขอไปเคลียร์ปัญหากันหน่อย
ครับลุกไปไปเคลียร์กันสองคนคงจะเคลียร์ไม่ลงตัวหรืออย่างไร
ยิงกันเลยนะคะจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เพื่อนบอกไม่รู้จริงว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไร
นั่งนั่งกันอยู่กินกันอยู่บอกขอไปเคลียร์ปัญหากันหน่อย
ไปคุยกันสองคนสุดท้ายถูกยิงตายคนนึง
สองทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.โพหักไปตรวจสอบค่ะ
ในพื้นที่หมู่สามอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ริมทางเท้าติดคลองก็คือริมคลองโพหักค่ะ
นายบัญชาบุญธรรมหรือร็อกอายุสี่
ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านซ้ายสองนัด
จมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่นะคะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางแพรแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มีขวดเหล้าขาวขวดเบียร์
มีกับข้าวอยู่บนโต๊ะริมคลองไม่มีปลอกกระสุน
ก็เลยต้องคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันนะคะ

ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุคือนายประพัทธ์อินทรชาติ
ในแอนอายุสามสิบแปดก็เป็นเพื่อนกับผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุตัวผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุก็นั่งอยู่ด้วยกัน
กินข่าวกันดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันมีเพื่อนคนอื่นด้วยนะคะ
รวมแล้วประมาณแปดคนก็อยู่ริมคลองที่เป็นจุดเกิดเหตุ
พอสองทุ่ม ตัวนายบัญชาผู้เสียชีวิต กับนายประพัฒน์ผู้ก่อเหตุ
ลุกจากโต๊ะไปบอกขอไปเคลียร์กันหน่อยลุกไปกันสองคน ครับ
กลายเป็นว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดนายบัญชาถูกยิงเขาที่หัวอาการสาหัส
หลังก่อเหตุตัวในแอนก็อาศัยช่วงชุลมุนหนีไปเลย
ขี่รถจักรยานยนต์หนีเพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อนเพื่อนบอกงงจริงจริง
ไม่รู้เลยว่าคู่นี้เขามีปัญหาอะไรกันตอนนั่งกินนั่งดื่มอยู่ด้วยกัน
ก็ไม่เห็นมีอะไร ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็มีการเก็บกวาดทำความสะอาดอะไรไปบ้างแล้วแหละ
แต่ก็ยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าปกติร้านเนี่ยจะปิดตอนห้าโมงเย็น
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังนะสองสำนัด
แล้วก็มีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาว่ามันไปแล้วแล้วเสียงก็เงียบไปเลย
มีคนตายแน่เพราะเสียงมันดังไม่ใช่ประทัดนี่ปืนเลยแล้วก็แบบ
ดัง ดังแน่นแน่น เขามีคนมานั่งดื่มแถวเนี้ยบ่อย มีบ่อยเลยที่นี่นั่งพักอะไรๆก็มานั่งตรงนี้ แฟนทะเลาะกันเขาก็มาช่องนี้เลยไป
ไม่มีเลยไม่เคยได้ยินเสียงแต่ปืนแถวโน้นเวลา ลอยกระทงอะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันเกิดเหตุสามีให้ไปส่งในที่เกิดเหตุ
บอกว่านัดเลี้ยงกันกับเพื่อนเพื่อนเพิ่งออกมาจากเรือนจำ
ก็นัดกินเลี้ยงกันกินข้าวกินเบียร์กินเหล้ากัน
เธอก็กลับออกไปเธอบอกว่ากลับออกไปจากจุดที่ไปส่งสามีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
โทรศัพท์มาเลยยี่สิบกว่าสาย เธอก็ตัดสินใจวนรถกลับไปดู
อ้าวสามีโดนยิงยืนยันว่าสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครค่ะ
ไม่ค่ะไม่มีไม่มีไม่เคย
เขาไม่มีไม่เคยพูดไม่มีบ่นไม่มีอะไรเลยไม่มี
เพราะว่าเขาทำงานกลับมาเขาก็นอนเล่นโทรศัพท์กับหนูสองคน
ใช้ชีวิตกันปกติ ไม่มีไม่มีอะไร
แล้วมันจะมีมูลเหตุอะไรที่ทำให้คนร้าย
อันนี้หนูก็ไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้จริง
คือถ้าเรื่องอะไรหนูไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรหนูไม่รู้เลย
คดีให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงค่อยเอาขึ้นมาเผา
ทำไปเลยไม่ต้องเกรงใจใครนะพ่อแม่มันก็ไม่ต้องเกรงใจ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรกันมา
แต่เราก็รู้ ว่ามันไม่ใช่เป็นคนนั้น
เห็นเพื่อนนี่รู้จักกันไปหมดทุกคนน่ะ
เรียกเขาอะไรเขาลูกเคยมาอยู่ใหม่ใหม่เขายังว่าเลย

คือพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าฟังเขา
แต่คือน้องชายคนที่ว่าไปโรงพยาบาลกับน้องสะพ้าย
เขาได้ยินกับสิ่งที่เขาพูดแต่ว่า เฮ้ยล็อกกู อโหสิกรรมให้กูด้วยนะ
พี่ก็เลยแล้วก็พอเขากลับไปน้องพี่กับน้องสะพ้ายก็เลยพูดขึ้นว่า อ่าได้ยิน
ได้ยินคนคนนี้พูดไหมว่าทำไมต้องพูดว่าเฮ้ยอโหสิกรรมกูด้วยนะ
ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับในแอนแล้วนะคะ
แล้วในแอนโอ้โหมีประวัติฆ่าคนตายแล้วก็มีอีกคดีนึงเนี่ย

ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะคาดว่าอาจจะมีความขัดแย้งเรื่องธุรกิจ
หรือว่าอาจจะคิดว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นสายให้ตำรวจ
เพื่อนที่ไปกินไปดื่มกันเนี่ยเพิ่งออกมาจากเรือนจำกันทั้งนั้นเลย